เลือกผบตรเนี่ยคุณผู้ชมฮะคำถามก็มากมาย
แต่ความหมายเท่าเดิมก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย
ก็ได้เป็นตอนนี้เป็นว่าที่ผบตรคนใหม่ก็ต้องไปถาม
ไปถามคนที่เกือบจะได้เป็นว่าที่เหมือนกัน ก็คือบิ๊กโจ๊ก ค่ะ
นั่นเองว่า ท่านรู้สึกอย่างไรท่านอยากจะพูดอะไรถึงว่าที่ผบตรคนใหม่ครับ

ก็ต้องก็ต้องยินดีกับท่านนะท่านเป็นผบก็ต้องยินดีนะครับนะ

มีไม่มีครับ ไม่มีไม่มี

เดี๋ยว จัดเลี้ยงใหม่จัดเลี้ยงใหม่ ครับอ่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ นะครับ ใช่
อันนี้และอีกสองท่านถือเป็นเดี๋ยวนะใช้คำก่อน
อดีตแคนดิเดต อย่างนี้แล้วกัน เออใช่อดีตแคนดิเดต
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่บิ๊กโจ๊กอยู่กับทนายอนัญชัย
แล้วก็พูดเรื่องที่จะมีการสู้กลับ
สู้กลับกับใครก็ตามแหละใครก็ตามแหละที่อยู่เบื้องหลังการบุกตรวจค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊ก
แต่ทีนี้เนี่ยพอรู้ข่าวว่า พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลได้เป็นว่าที่ผบตรคนใหม่
โจ๊กก็ต่อสายแสดงความยินดีนะ แต่ท่านบอกบิ๊กโจ๊กนะบอกว่าไม่ขอคุมงานสืบสวนสอบสวน ครับ
ขอให้ผบตรเนี่ยมอบหมายงานให้ตามความเหมาะสมและท่านเองก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปช่วงเช้าเนี่ยรองโจ๊กให้สัมภาษณ์รายการหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยนายขอลาไม่เข้าร่วมประชุมกตร.
และไม่ขอยุ่งกับการแต่งตั้งผบตรคนที่สิบสี่ ใครจะเป็นก็เป็นไป อืม
เพราะตัวท่านเองก็เหลือเวลาราชการอีกหลายปีคือท่านเกษียณปีเดี๋ยวกันนะปีนี้หกหก เออเจ็ดหกเลย เจ็ดหก
แล้วรู้สึกว่าเห็นเมื่อวานบอกว่าจะลาไปทำสมาธิอะไรด้วยใช่ไหม
ส่วนเรื่องที่ว่า คณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยเขาเลือกผบตรคนใหม่
ข้ามระบบอาวุโสเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถาม
ว่าทำไมท่านนายกเศรษฐาถึงเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ซึ่งถ้านับอาวุโสเป็นอันดับที่สี่ในจำนวนแคนดิเดต
บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าขอไม่ยุ่งใครจะข้ามหรือไม่ข้ามอาวุโส
ก็ขอให้เป็นเรื่องของนายกและ ที่ประชุมกตร. อา
รับรองว่าจะไม่ฟ้องร้อง จะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้เลย
ให้ทุกคนสบายใจได้ไม่ต้องระแวงเพราะเขายังเหลืออายุราชการอีก เจ็ดถึงแปด ปี
นี่น้ำแข็งดูเกษียณอายุ สองห้าเจ็ดสี่ คุณผู้ชม

โจ๊กก็บอกว่ายังเหลืออายุราชการอีก เจ็ดถึงแปด ปี
ถ้าไม่ลาออกซะก่อนนะก็น่าจะมีวาสนาสู้กับเขาได้บ้าง
และบิ๊กโจ๊กทิ้งท้ายว่าเบื่อมากขนาดภรรยาดรสิรินัดดาหักพานเนี่ย
ยังบอกว่าไปลาออกดีกว่าไม่ต้องทำแล้วเพราะทำงานขนาดนี้ค่าใช้จ่ายก็เยอะ
ก็ถ้าเป็นไปตามที่ท่านบอกที่ต้องควักเงินส่วนตัวให้กับลูกน้อง
ในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำแต่ละคดีเนี่ย ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็เยอะยังมาเจอเรื่องแบบนี้อีก
โดยภรรยาของบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ออกงานในฐาน ภริยาตำรวจอยู่แล้วด้วยครับ อ๋อ
นี่ฮะก็เป็นความจากบิ๊กโจ๊กนะฮะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ อืม